คุณผู้ชมเมื่อวานมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุลูกฆ่าพ่อค่ะ
แล้วก็เป็นตำรวจกันทั้งคู่ด้วยนะอืมคือเอ่อ
ลูกก็เป็นตำรวจพ่อก็เป็นตำรวจนะคะคือเกาะเหตุยิงพ่อเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าตำรวจเนี่ยจับตัวได้แล้ววันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าทางด้านของผู้ก่อเหตุยังคงเครียดอยู่
แล้วก็ยังไม่ค่อยให้ปากคำอะไรมากมายนะแต่ก็มีเพื่อนมาเยี่ยมกันเยอะนะคะ
ตำรวจภูทรชัยบาดานตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำ
สิบตำรวจเอกทีทัศน์พวงเพชรหรือว่าหมู่กอล์ฟนะคะอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นตำรวจสังกัดหนึ่งค่ะที่เขาก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
ยิงศีรษะร้อยตรีสารวุฒิพวงเพชรพ่อของตัวเองจนเสียชีวิตในบ้านพัก
แล้วก็หลบหนีไปเกิดเหตุบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ขณะที่กำลังหลบหนีไปตามเส้นทางสายสระบุรีหล่มเก่า
ในพื้นที่อำเภอชัยบาดานค่ะ ก็จับได้พร้อมกับของกลางก็คืออาวุธปืนเลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีเพื่อนสนิทของหมู่กอล์ฟสองคนนะคะเป็นเพื่อนนักเรียนตำรวจรุ่นเดียวกันมาเยี่ยม
แล้วก็เอาข้าวเอาอาหารมาให้แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันกับหมู่ก๊อฟอยู่หน้าห้องขัง
เขาบอกว่าซื้อข้าวมาให้เพื่อนแต่ว่าหมวก๊อฟบอกว่าแม่เอามาให้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ก็เลยกลายเป็นการนั่งคุยพูดคุยกันแทนซึ่งเท่าที่ดูเขาบอกว่าหมู่กอล์ฟเนี่ยยังคงเครียดอยู่
แล้วก็มีท่าทีสำนึกผิด หมู่ก๊อฟพูดกับเพื่อนๆนะคะว่าไม่น่าทำเลย
แล้วระหว่างที่คุยกันเนี่ยก็คือน้ำตาซึมตลอดเวลา พอถามเพื่อนๆว่าเออหมูกอล์ฟปกติ
พฤติกรรมนิสัยเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าจริงหมูก๊อฟเป็นคนนิสัยดีนะ
รักเพื่อนฝูงแต่ก็จะมีอาการเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ
ซึ่งอันนี้เห็นมาตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันแล้วค่ะว่าต้องกินยาก่อนนอนทุกคืน
ไม่ว่าวันนั้นจะฝึกมาหนักแค่ไหนก็ตามนั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้หมูก๊อฟเคยเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนกันว่ามีปัญหาครอบครัวไม่ค่อยลงรอยกับพ่อเท่าไหร่
ก็เลยเครียดสะสมหนักถึงขั้นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลอานันทมหิดล
โรงพยาบาลทหารในตัวเมืองลบบุรีด้วยแล้วก็พบว่าหมู่กอล์ฟเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อสามเดือนก่อน
ก็ต้องกินยาเป็นประจำค่ะวันเกิดเหตุคิดว่าหมู่กอล์ฟน่าจะทะเลาะกับพ่ออย่างหนักนะคะ
หลังจากที่เดินทางกลับบ้านในช่วงหยุดยาวแล้วก็น่าจะขาดสติควบคุมอารมณ์ไม่ได้
บันดาลโทษะแล้วก็เลยก่อเหตุค่ะ ตอนที่เพื่อนเพื่อนรู้ข่าวเนี่ยตกใจกันมาก
เพราะไม่คิดว่าหมู่กอล์ฟจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้แล้วก็เป็นห่วงเพื่อนด้วยนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายค่ะลูกๆและญาติก็เดินทางไปรับศพของร้อยตรีสราวุธที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ แล้วก็มีการนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดถนนแคในจังหวัดลพบุรี
สำหรับความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล
บอกแค่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ปัญหาในครอบครัวของผู้ต้องหานะคะแล้วก็จะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
จะมีการส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีพรุ่งนี้ค่ะ